เข้าตลาดไปอัปเดตราคาสินค้าวันนี้กันดีกว่าค่ะ

สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม

เนาะกะหล่ำปลีเขียวอยู่ที่สิบสามบาทต่อกิโลกรัมใบกะ
แล้วก็กระเทียมไทยแกะกลีบอยู่ที่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเนาะ